คุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่ตอนนี้ได้ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
คุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่สองพี่น้องนะคะท็อปไทยเนี่ย
ทั้งการรักษาอาการต้อที่ตารวมไปถึงสร้างบ้านหลังใหม่ให้
คุณอาแสงสุรีค่ะก็เริ่มกลับมามีกำลังใจสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
มีเจ้าภาพใจดีจ้างงานค่ะตกเดือนละหลายงานเลยนะ
อย่างล่าสุดค่ะก็เตรียมขึ้นเหนือไปโชว์ตัวยาวถึงหนึ่งอาทิตย์เต็มเลย
เงินทั้งหมดเนี่ยก็เก็บไว้รักษาตัวยามแก่เท่าค่ะ
ส่วนที่เห็นใส่แว่นดำอยู่นะคะเพราะว่าต้องป้องกันแสงค่ะ

แต่โดยรวมหลังผ่าตัดทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ
ดีใจครับที่ ได้มีชื่อเสียงได้กลับมาอีกครั้งครับครับ
ไม่ถึงขั้นเยอะครับ ก็ก็พอมีพอมีพอเลี้ยงชีพได้
ขึ้นไปทางเหนือ ครับ
คือเปิดทางเหนือนี่เกือบเป็นสิบวันเลยนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาไปนะครับถึงถึงสิ้นปีเลย
ไปข้างนอกหลายคนจะสงสัยว่าคุณอายังใส่แว่นอยู่เลยมันมันหายหรือยังคะหรือว่า มันเหมือนเครื่องเครื่องนิดๆนะครับเวลาแดด
ตามแดงอยู่เลยว่าก็เลยใส่กันแสงได้หน่อยกันแล้วกัน

ก่อนเคยดังมากแล้วพอแก่มางานจ้างงานหาย
แต่ตอนนี้งานจ้างกลับมาแล้วนะคะ

รอติดตามผลงานของอาแสงสุรีต่อไปนะคะ